ใครที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเดินทางในประเทศเดินทางต่างประเทศนะคะ
กระเป๋าเดินทางจะต้องมิดชิดกันสักนิดหนึ่ง

หรือว่าเป็นที่มีกุญแจเพิ่มเติมก็ได้
หรือว่าเอาทนทานหน่อยระหว่างการกรีดกันอะไรนะ
เพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งเลยวันนี้รวบโจรสนามบินเป็นพนักงานโหลดกระเป๋า

เอาซอสก็คือทางท่ากาศยานจ้างมา

เป็นพนักงานของบริษัทที่ทางการท่านั้นจ้างมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวได้สองคนด้วยกันนะคะ
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุนี้ก็คือเขาลักทรัพย์ในกระเป๋าของผู้โดยสารในสนามบินสุวรรณภูมิ
ผู้ต้องหาสองคนคือนายสิทธิชัยแทร่เตียวและนายปียพงศ์จุ้ยสุวรรณนะคะ
ทั้งสองนี่เป็นพนักงานอัลซอสของการท่า
ทำหน้าที่คอยขนถ่ายกระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องบิน
เขาถูกจับกลุ่มแล้วก็ได้ของกลางเป็นเงินสดสกุลหยวนนะคะ
หนึ่งร้อยหยวนหนึ่งร้อยใบคิดเป็นเงินไทยก็ ห้าหมื่น บาทแน่นะคะ
การที่เขาถูกจับกลุ่มได้เพราะอะไรรู้ไหม
ก็กำลังทำหน้าที่อยู่นี่แหละในการตรวจเช็คในการโหลดกระเป๋าของผู้โดยสาร
แต่ปรากฏว่าคือในการทำงานมันจะมีรอปภหลายบริษัทถูกต้องไหม
เอาซอสหลายบริษัทที่เข้ามาทำงานร่วมกันในครั้งนั้น
ปรากฏว่ามีรอปภอีกบริษัทหนึ่งเห็นท่าทางทำไมมีพิรุษ
ก็กำลังโหลดกระเป๋าผู้โดยสารอยู่ดี
เห็นเอาตัวบังทำอะไรสักอย่างแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
เพราะว่าเห็นว่ามีความพิรุธนี่แหละน่าสงสัยนี่แหละ
พอตามเข้าไปที่ห้องน้ำนะคะพอผู้ต้องหาออกมาจากห้องน้ำ
ยามพนักงานรักษาความปลอดภัยเขาขอตรวจค้น
ปรากฏว่าไปพบธนบัตรนี่แหละค่ะ
เป็นเงินสกุลหยวนนี่นะคะหนึ่งร้อยใบอยู่ในเป้ากางเกง
พบแบบนี้นะคะรู้เลยว่าทำความผิดค่ะ
ซึ่งนายสิทธิชัยเองนะคะเขาก็รับสารภาพ
บอกว่าเข้าทำงานได้ห้าเดือนเท่านั้น

และก็บอกด้วยว่าได้รับการปลูกฝังมาจากรุ่นพี่

พี่เคยทำแบบนี้แล้วก็เรียนแบบมา
โดยพนักงานส่วนใหญ่ของบริษัทอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี
มักจะเป็นผู้ร่วมขบวนการในการก่อเหตุ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวเขาไม่ใช่แค่สองคน

เล่าลักษณะการก่อเหตุของทั้งสองนายนี้หน่อยนะฮะ

ตัวเองเป็นผู้ล้วงทรัพย์สินจากกระเป๋าเป้สะพายของผู้โดยสาร
โดยใช้ตัวบังสายตาพนักงานคนอื่น
ขณะที่นายปียพงศ์เป็นคนดูต้นทางให้

ให้นายปียพงศ์นำกระเป๋าขึ้นไปเก็บไว้ตามปกติ

จะเลือกกระเป๋าที่ไม่มีกุญแจล็อกเปิดซิปได้ง่าย
และเป็นเที่ยวบินขาออก
เป็นเที่ยวบินขาออกคือเอาขึ้นเครื่องไป

รู้อีกทีก็คือสนามบินที่ต่างประเทศแล้ว เออ ใช่

ผู้โดยสารก็แจ้งความในสนามบินของประเทศไทยเอง
เดี๋ยวโดนจับ ค่ะ นอกจากพูดถึงเรื่องของเจ้าหน้าที่เอาซอ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ขนถ่ายกระเป๋าขึ้นเครื่องนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าไม่เว้นแต่เจ้าหน้าที่รอปภของบริษัทเอกชน
บริษัทอื่นที่สายการบินว่าจ้างมา
ก็มีส่วนรู้เห็นเพื่อหวังสิ่งตอบแทนหวังส่วนแบ่งเหมือนกัน ใช่ ค่ะด้านนายกิติพงศ์กิติขจรผอ. โอ้โหอันนี้คือผู้ต้องหาสารภาพให้ฟัง โอ้
รักษาความปลอดภัยนะคะบอกว่าในเบื้องต้นหลังจากที่ทราบปัญหาจากคำให้การของพนักงานที่ถูกจับเตรียมนำข้อมูลทั้งหมด
เสนอต่อผู้บริหารในที่ประชุมเพื่อหามาตรการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก
เพื่อชื่อเสียงขององค์กรและสนามบินสุวรรณภูมิ
คือไม่ใช่เฉพาะเงินสกุลหยวนที่ถูกขโมยนะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่พาผู้ต้องหาไปตรวจสอบของกลางที่บ้านพัก
ย่านซอยราชกระบัง ห้าสิบสี่ ในกรุงเทพ
พบอีกเป็นเงินสกุลต่างเป็นธนบัตรสกุลต่าง
จำนวน ห้าสิบหก มนัตเติร์กเป็นสกุลมนัตเติร์กนะครับ
มีนาฬิกาข้อมืออีกแว่นตากันแดดอีกนะครับ
แล้วก็แว่นตากันแดดอีกหลายยี่ห้อแหละ
รวมถึงทรัพย์สินอื่นอีก
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในท่าอากาศยาน
ส่งตัวพร้อมของกลางให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
และที่สำคัญคืออย่างที่ผู้ต้องหาสาภาพว่ามีคนอื่นเอี่ยวอีก
ก็เร่งสอบสวนหาผู้กระทำผิดเพิ่มเติมด้วยนะครับ